ภรรยาคนที่สามของหมอสุพัฒน์นะคะได้รับพระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัว
หลังจากที่ถูกคุมขังที่เรือนจำจังหวัดเพชรชบุรีในข้อหารักทรัพย์นะคะ
วันนี้ไม่มีญาติเดินทางมารับค่ะมีเพียงคนสนิทของหมอสุพัฒน์เดินทางมารับ
เรือนจำกลางเพชรชบุรีทำพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับการปล่อยตัว
ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เนื่องในโอกาสขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ
โดยมีผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
แบ่งการปล่อยตัวเป็นสองช่วงสำหรับในวันนี้ปล่อยตัวช่วงแรก สี่สิบเจ็ด คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนางสาววิลสาจันทรบัญชรอายุ สี่สิบสี่ ปี
ภรรยาคนที่สามของพันธ์ตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เหล่าหวัฒนะ
อดีตอายุรแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ผู้ต้องหาหลบหนีหมายศาล
นางสาววิลสาถูกพนักงานอัยการจังหวัดเพชรบุรีฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับหมอสุพัฒน์
คดีลักทรัพย์รถยนต์ของสองสามีภรรยาเจ้าของไร่สับปะรดในอำเภอท่ายางต้องโทษจำคุก สาม ปี สี่ เดือน
เข้ารับโทษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมรับโทษจริง สิบห้า เดือน
หลังได้รับการปล่อยตัวนะคะปรากฏว่าก็ไม่มีญาติมารอรับมีเพียงแต่นายประเสริฐว่องอุดมทรัพย์
หรือว่าแก้วอดีตลูกน้องคนสนิทของหมอสุพัฒน์มารอรับ
ด้านนางสาววิลาสาปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ แต่จากการสอบถามนายประเสริฐทราบว่าหลังจากนี้ นางสาววิลาสาจะอาจจะไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ